ไปดูประเด็นเรื่องของนักท่องเที่ยวดิ่งคอนโดชั้น สิบเอ็ด ที่พัทยากันหน่อย
คือหลายคนเขามองว่ามันเป็นเรื่องอาถรรพ์หรือเปล่า
เรื่องที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยเพราะมีนักท่องเที่ยวชายชาวต่างชาตินะคะ
เขามาทำทีบอกว่าเออขอดูคอนโดหน่อยอยากจะมาเข้าพัก
แล้วพอพนักงานเผลอก็กระโดดลงมาจากชั้นสิบเอ็ดร่วงกระแทกพื้นเสียชีวิตทันทีเลย
ทีนี้อย่างที่บอกว่าคอนโดแห่งนี้เนี่ยคนฆ่าตัวตายกันทุกปีเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นของวันที่สามกรกฎาคมนะคะ
ตำรวจสภเมืองพัทยาเนี่ยเขาได้รับแจ้งเหตุมาก็รีบเข้าไปตรวจสอบแล้วค่ะ
คอนโดเนี่ยอยู่ที่อำเภอบางละมุงนะคะ
ที่เกิดเหตุที่ถนนข้างคอนโดก็พบศพชายชาวต่างชาติ
อายุประมาณสักสามสิบปีร่วงลงมาจากชั้นสิบเอ็ดร่างกระแทกพื้นเสียชีวิตทันที
กู้ภัยก็เคลื่อนย้ายศพไปเก็บรักษาที่โรงพยาบาลบางละมุงแล้ว
ไปถามนายเสกสรรล้อมกันชาวบ้านที่เขาค้าขายอยู่แถวนั้นเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุไม่ค่อยมีใครรู้
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเคลียร์พื้นที่เร็วมาก
กลัวว่านักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาจะตกใจ
เดี๋ยวจะไม่มีใครมาพักคอนโดแห่งนี้
ที่ผ่านมาคอนโดนี้เนี่ยมีประวัติพอสมควรเลยนะ
แต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะนายเสกสรรบอก
เขาบอกว่าเอาแค่ปีนี้ก่อน
แค่เฉพาะปีนี้นี่ศพที่สองแล้ว
ศพแรกเกิดขึ้นช่วงต้นปีค่ะ
ส่วนปีก่อนก็มีประปรายปีละสองคนบ้างสามคนบ้าง
คนเนี่ยกระโดดลงมาตายทุกปีเลย
และส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชายด้วย
คาดการณ์ว่ามันอาจจะมาจากการที่นักท่องเที่ยวบางคนมาเที่ยวแล้วเงินหมดหรือเปล่า
ไม่มีเงินจะกลับบ้านเลยคิดสั้นจบชีวิตมันตรงนี้ก็แล้วกัน
หรือบางรายอาจจะถูกสาวไทยหลอกแล้วตัดสินใจคิดสั้นก็เป็นไปได้
แต่หลายคนที่นี่เขาเชื่อว่าตรงนี้มีอาถรรพ์แน่
ตายกันทุกปีแบบนี้หรือจะมีวิญญาณที่มารอดักเอาตัวตายตัวแทน ถามว่าบ่อยไหม มันก็บ่อยนะบ่อยบ่อยปีหนึ่งจะมีอยู่ประมาณสองศพถึงสามศพเคยเจอคือ โดดเองเงี้ย
ก็โดนหลอกเอาเงินแล้วก็หมดเงินไม่รู้จะทำไงก็โดดฆ่าตัวตาย ก็เยอะอยู่คนแถวนี้เขาก็รู้ เขาเขายังไงตกใจหรือเคยชินหรือก็มองเป็นเรื่องยังไงบ้าง คือตอนนี้เขาก็มองเป็นเรื่องปกติไปแล้วมั้งครับ
เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นแล้วอะคือมันมันเหมือนแบบปีนึงเจออีกแล้ว

โอ้โหน่ากลัวนะถ้าบอกว่าคนแถวนี้มองเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
แปลว่ามันก็ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะคะ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของคอนโดก็ให้ข้อมูลสั้น
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนักท่องเที่ยวคนนี้มาขอดูห้องบอกว่าจะซื้อห้อง
เจ้าหน้าที่ก็พาขึ้นไปดูแล้วเขาบอกเขาบอกเองเลยนะบอกว่าขอดูชั้นสิบเอ็ด
และชี้เลขห้องกับพนักงานเองด้วยบอกว่าจะเอาห้องเบอร์นี้ชั้นนี้
พอพนักงานเปิดประตูห้องให้คุณรู้ไหม
เขาหันมาพูดกับพนักงานว่าอะไรรู้ป่
แล้วเดินไปที่ระเบียงแล้วกระโดดเลยอะโอ้โห
เบื้องต้นค่ะตำรวจสภเมืองพัทยาก็เลยบอกว่า
น่าจะเป็นการฆ่าตัวตายของนักท่องเที่ยวนั่นแหละ

ผู้ตายเนี่ยมีอาการป่วยเป็นโรคประจำตัวหรือเปล่า

แล้วก็เดี๋ยวจะมีการนำสำนวนทั้งหมดมาสรุป

แล้วก็ประสานไปยังสถานทูตฟินแลนด์ประจำประเทศไทย
เพื่อประสานให้ญาติมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาด้วยค่ะ
อืมอันนี้ก็เป็นเรื่องของอาถรรพ์เรื่องของความเชื่อ